คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องอดีตลูกจ้างไปทวงค่าแรงจากอดีตนายจ้าง
สองสามีภรรยาทวงตังค์พันหนึ่งแต่ทีนี้มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
ท้ายที่สุดเนี่ยนะอดีตลูกจ้างเนี่ยโอ้โหเอามีดมามาแทงอดีตนายจ้าง
จนฝ่ายหญิงเสียชีวิตแล้วก็ฝ่ายชายอาการสาหัสเลย
ฝ่ายชายนี่ขายังขยับได้นะแต่ก็อาการสาหัสเหมือนกัน
ดูเลือดสิคุณสภาพแบบนี้นอนหายใจรวยรินนะคะ
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยคืออดีตนายจ้างนายวิทยามะสูงเนินอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
โดนแทงที่ข้อมือขวาสองแผลที่หน้าอกแผลหนึ่งแล้วก็ที่ไหล่ขวาหนึ่งแผล
ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยนะคะรีบปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
เลือดนี่เต็มตัวไปหมดเลยนะคะส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นอดีตนายจ้าง
ซึ่งเป็นฝ่ายภรรยาคือนางสาวราพรภูแสนศรีอายุสี่สิบแปดปี
เป็นเมียของผู้เจ็บเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะสภาพของคนตายเนี่ยนะคะ
คือถูกแทงที่ราวนมซ้ายแผลหนึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้าน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีแล้วคนก่อเหตุที่บอกว่าเป็นอดีตลูกจ้าง
ไม่ได้หนีนะคุณผู้ชมยังอยู่ตรงนั้นนี่แหละค่ะ
สภาพเขาคือเมาเลย คนนี้นายบุญมาโถทองอายุสี่สิบปี
ตำรวจไปรวบตัวแล้วก็เจออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นมีด
ปอกผลไม้หกนิ้วเนี่ยก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางนะคะ
เมื่อกี้เห็นภาพไหมฮะตอนที่ตำรวจเข้าไปถึง
นะฮะผู้ก่อเหตุยังเหมือนยืนคล่อมศพอยู่
ขออภัยยืนคล่อมผู้บาดเจ็บอยู่เลยนะฮะ
แล้วก็ทำท่าเหมือนเอามีดแทงนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเนี่ยจังหวะนี้
นี่ตอนที่ตำรวจเข้าไปถึงผู้บาดเจ็บก็นอนยังพอขยับขาได้
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเหมือนยืนคล่อมอยู่แล้วก็ด่าทออยู่

ใช่ค่ะนี่ทีนี้ตำรวจเนี่ยนะเอาตัวนายบุญมาเนี่ย
อดีตลูกจ้างนี้มาสอบเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานก่อสร้าง
ก็เป็นลูกน้องของนายวิทยาอดีตนายจ้างคนเจ็บนี่แหละค่ะ
เขาค้างค่าจ้างอยู่วันละห้าร้อยค้างอยู่สองวันก็เป็นพันหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นตัวนายบุญมาไปทำงานที่อื่น
ทีนี้พอมาเจอหน้าอดีตนายจ้างก็ทวงค่าแรงสิคะ
ยังค้างผมอยู่เลยพันหนึ่งน่ะแต่ปรากฏว่าอดีตนายจ้างสองผัวเมียนั้นน่ะ
ขวานมาทำร้ายอันนี้นายบุญมาบอกนะ
แล้วก็เอาหินมาทุบหัวผมก่อนผมก็วิ่งไปไปป้องกันตัว
เอามีดปอกผลไม้มาแทงต่อสู้ลองฟังเขาหน่อยละกันค่ะ แทงเพราะอะไร ทวงเงินค่าแรงแล้วเขาด่าเมียพ่อผมครับ อ๋อเขาด่าแม่เหรอ อ๋อแล้วก็ค่าแรงเท่าไหร่ สองพันอืมเราแทงสองคนเลยเหรอ เขาผมเมียเขา สองพันครับ ผมลงรถมาผม
ค่าแรงเขาเมียเขาเป็นคนเอาก้อนหินทุบหัวผมครับ

เราเลยแทงสองคนเลย รับสารภาพเนาะ ค่าแรงอะไรอะ ครับผม รับสารภาพครับ ค่าแรงผมทำงานก่อสร้างครับ ครับผมสองคนนี้ อยู่กับเขา
เขาบอกเขามาทวงค่าแรงนะจริง

และทีนี้โดนคนตายซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ด่าคุณด่าพ่อล่อแม่
เขาก็เลยโมโหฮะก็เลยคว้ามีดมาแทงจนเสียชีวิตนะฮะ
คือเขาบอกเขาอยากได้เงินเพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีเงินใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว
เป็นหนี้เป็นสินด้วยไม่มีเงินกินสักบาทเลย
ทีนี้ก็มาทวงไงค่าแรงซึ่งควรจะเป็นของเขา
พอทวงไม่ได้ก็เลยก่อเหตุแบบนี้
ทีนี้วันนี้ค่ะนักข่าวของเราไปที่บ้านเช่าหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ
ไปเจอภรรยาของผู้ก่อเหตุนะ
ชื่อว่านางสาวอรวรรณจันเขียวอายุสี่สิบหกปี
เธอเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่สามีเธอไปก่อเหตุ

จริงทะเลาะกันตั้งแต่ที่ทำงานแล้ว
เอาฟังภรรยาของผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
ก็เรื่องเงินค้างค่าแรงอันเก่าล่ะค่ะ อืม แบบให้ข่าวไปเมื่อวานนี้เหมือนเดิม อืมค้างค่าแรงประมาณ
เท่าไหร่ฮะ ก็ทำงานสองวันก็พันเดียวค่ะแต่ที่ว่าตำรวจเขาถามว่า แฟนพี่ให้ว่าตอบว่าสองพันก็อีกพันหนึ่งเราไม่รู้เขาเป็นหนี้อะไรกัน แต่รู้ว่าค้างค่าแรงเขาให้วันละห้าร้อย อืม อืม คือค้างค่าแรงมาสองวันใช่ไหมคือสองวัน ค่ะแต่ทีนี้ผู้หญิงคือว่าปากจัดหน่อยนึง
ภรรยาของผู้ต้องหาก็งงเหมือนกันนะ
กรณีที่สามีบอกว่าฝั่งนู้นเขาค้าง
ค่าจ้างไว้ สองพัน ซึ่งจริงค่าจ้างแค่พันเดียว

ตัวภรรยาบอกเหมือนกันบอกว่าสามีคือไปทวงเงินเขา

คือไม่มีเงินจริงครอบครัวเธอก็ลำบากนะฮะ
ทำไมรู้ไหมฮะเอารถจักรยานยนต์ไปขาย

เอามือถือของผู้หญิงคนนี้
สามีเอามือถือของเมียไปจำนำ
จำนำเอาเงินมาและกะจะว่าไปทวงค่าจ้าง
เพื่อจะได้ค่าจ้างเอาไป
เขาเรียกว่าไปถ่ายถอนโทรศัพท์มือถือออกมา
แล้วมาใช้ซื้อข้าวซื้อปลากิน

แต่เอาจริงนะฝั่งเมียก็บอกว่าคิดว่าเรื่องจะจบแล้ว

ปรากฏว่าอดีตนายจ้างเขามาถึง
แล้วจอดรถกระบะไว้ถือขวานลงมาด้วย
ทะเลาะกับสามีของเธอน่ะ

แล้วสามีก็เลยวิ่งไปเอามีดในบ้านมาแทง
ทีนี้ค่ะเราก็สอบถามไปยังฝั่งของอดีตนายจ้าง
คุยกับลูกสาวคือนางสาววราพร
บอกว่าตอนนี้กำลังจะมาทำเรื่องรับศพของคุณแม่

จะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่ขอนแก่น
ส่วนเรื่องคดีเราก็สอบถามไปนะคะ
ทางลูกสาวของคนตายก็บอกว่า

เบื้องต้นนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาอดีตลูกจ้าง
คือนายบุญมาคือข้อหาพยายามฆ่าและฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็จากการดูประวัตินะคุณผู้ชมโอ้โหประวัติของนายบุญมาไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะเขาเคยฆ่านายจ้างตายมาแล้วนะคุณผู้ชม
ตอนนั้นน่ะเหตุการณ์ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ฆ่านายจ้างเนี่ยติดคุกไปสิบกว่าปี
พ้นโทษมาเนี่ยเพิ่งพ้นมาปีห้าเก้าแล้วตอนนี้ปีหกห้ามาก่อเหตุ
ฆ่านายจ้างตายหนึ่งเจ็บหนึ่งอีกนะคะ ครับ